ทุกผู้ชมครับเรื่องของร่างทรงต่างเนี่ยในยุคสมัยปัจจุบัน

เพราะว่าช่วงนี้ข่าวเรื่องนี้ก็กำลังถูกจับตามองด้วยนะครับ
เราก็มีอยู่สามร่างทรงด้วยกันนะ
ที่ถูกตรวจสอบพบในขณะนี้เชื่อไม่เชื่อ

มีคนหนึ่งนี่อ้างเป็นถึงพระมหากษัตริย์ไทยในอดีต

และอีกคนนึงเป็นร่างทรงสุนหงอคง

มีสังคมออนไลน์ที่เผยแพร่
ภาพร่างทรงต่างก็เยอะในช่วงนี้
ที่ท่านเห็นเนี่ยเป็นร่างทรงสมเด็จพระนเรสวนมหาราช
แต่งกายเรียนแบบเด๊ะเลยนะครับ
มีชุดสีขาวลวดลายสีทองใส่หมวก
หรือว่าพระมาลาในรูปถ่ายยังมีการสวมใส่รองเท้าเชิงงอนด้วย
ตรวจสอบแล้วพบว่าชื่อว่านายมานพเมยมงคล
เป็นตำหนักประทับชื่อว่าเรือนไทยศรีนเรศ
อโยธยาศรีรามเทพนคร
ตั้งอยู่ที่ตำบลมหาราชอำเภอมหาราช
จังหวัดพระนครศรียุธยานะครับ
จากการตรวจสอบยังพบว่านายมานพ
รับทำขวัญนาคนะฮะรับตั้งสารพระภูมิรับดูดวง
บางครั้งก็มีการโชว์อภินิหาร
ด้วยการแทงปากลุยไฟ มีให้หวยใต้ดินอะไรด้วย
อันนี้อย่างที่ชาวเน็ตเขาขุดคุยเขาเผยแพร่ออกมานะฮะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็เลยติดต่อสอบถามข้อเท็จจริงเลยว่า
เออตกลงมันจริงหรือไม่จริงมันเป็นยังไงกันแน่
นายคนนี้ก็คือนายมานพเมยมงคลอายุสี่สิบเจ็ดปีนะครับ
อาชีพจริงเขาบอกเขาเป็นเกษตรกรมีธุรกิจบ่อตกปลาอยู่ที่อายุทยา
บอกว่าภาพที่แชร์กันเนี่ยเป็นภาพเก่าตั้งแต่ สี่ห้า ปีที่ผ่านมาแล้ว
ช่วงนั้นเขายังเป็นร่างทรงอยู่แต่เขาเป็นร่างทรงของปู่ฤษีนารอดนะ
ทำพิธีก็คล้ายกับพิธีไหว้ครูธรรมดานี่แหละ
ยืนยันว่าไม่ได้เป็นร่างทรงของสมเด็จพระนเรศวร
ไม่มีเจตนามินเบื้องสูงอะไรทั้งสิ้น
ไม่มีเจตนาทรงเจ้าสมเด็จพระนเรสวนมหาราชตามที่ชาวเน็ตแชร์กัน
ที่ใส่เป็นชุดหมวกปีกกว้างเป็นชุดนักรบธรรมดา
ลูกศิษย์ซื้อมาให้ใส่แก้บนเมื่อสี่ห้าปีที่แล้ว

ส่วนที่บอกว่าใบ้หวยให้หวยนั้นไม่จริง
เพราะถ้ารู้หวยจริงเขาซื้อไปแล้วรวยไปแล้วสบายไปแล้ว
ภาพที่แชร์กันแล้วอ้างถึงสมเด็จพระนเรศวร
ถือว่าทำให้เขาเสียหายมากขณะนี้ยืนยันว่า
เลิกทำแบบร่างทรงมาสี่ถึงห้าปีแล้วปัจจุบันเป็นเกษตรกรเท่านั้น
มีธุรกิจบ่อตกปลาเท่านั้น อันนี้คนหนึ่ง
มาดูอีกคนนึงค่ะนี่ไงคะเมดูซ่า
อ้างว่าเป็นร่างทรงพระแม่เมดูซ่าค่ะจากเทพกรนำกรีกลงมาจุติในไทยนี่เนี่ย
เธอบอกว่าเธอมียันวิเศษบนศีรษะ
จะมีวิญญาณงูพิษประทับแทรกซึมอยู่กับเส้นผม
ถ้าผู้ชายคนไหนคิดประสงค์ร้ายก็จะจ้องหน้า
คนนั้นก็จะกลายเป็นหินทันทีเธออ้างแบบนี้ก็คือตามตามความเชื่อ

ถ้าตามรูปปั้นของทางกรีกเนี่ยจะเป็นซ้ายมือเนี่ยเขาจะเป็นรูปปั้นแบบนั้น
ขวามือของจอภาพท่านผู้ชมนั่นคือคนที่เขาเป็นร่างทรง
ใช่ แต่เขาก็รับดูดวงนะคะ
ใช่รับดูดวงต่อชะตากรรมดูเลิกดูยามทำพิธีสะดอกเคราะห์
รักษาอาการเจ็บป่วยทุกโรคมีค่าครูรายละ
พันห้าร้อย บาท โอ้โหพอเรื่องนี้แชร์ไปในโลกโซเชียลคนก็วิจารณ์กันเยอะเลย
เขาก็บอกว่าแต่งตัวเหมือนแบบเหมือนคอสเพลย์อะไรอย่างนี้หรือเปล่าเนี่ย
จัดเต็มเลยนี่เรามาไกลถึงกรีกันแล้วเหรอเนี่ยค่ะ
บอกว่ามันมาไกลกันจริงที่ถึงขั้นว่ามองหน้าผู้ชายมองหน้าใครจะกลายเป็นหินได้เนี่ย

นี่เขาก็ถอดตำนานของกรีกอะไรเข้ามาเลยนะ

ก็ไม่รู้มีใครเชื่อไม่เชื่ออย่างไรนะครับ
เอาอีกสักร่างทรงหนึ่งครับ
ร่างทรงที่ท่านกำลังจะเห็นต่อไปนี้
นี่ฮะซ้ายมือคือตำนานไซอิ๋วหงอคงหรือว่าแห้งเจีย
ขวามือคือร่างทรงพ่อปู่สุนหงอคง

นี่แต่งตัวแบบเต็มยดเลยนะฮะ
เหมือนกับแห้งเจียในเทพนิยายชื่อดังของจีนเลย
บอกพี่กัดว่าตำหนักพ่อปู่สุนหงอคงอยู่แถวเขตบางรักกรุงเทพ
ชาวเน็ตก็แซวกันอยู่นะคุณเข็มมาสอน
บอกว่าเมื่อวันก่อนก็มีร่างทรงพระถังสำจัง
วันนี้ก็มีร่างทรงแห้งเจีย
เดี๋ยวคงมีร่างทรงตือโป๊ยไก่
ขาดซัวเจ๋งก็ครบชุดเลยทีนี้

ไม่ใช่อะไรหรอกครับก็คือจะได้เห็นกันว่าเออ
เดี๋ยวนี้ยุคนี้เขามีแบบนี้กันจริงนะ